เอาล่ะคุณผู้ชมไปที่แรกอะไรใหญ่ใครก็ชอบเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดูนี่เลย
เขาบอกว่ามันเป็นสวรรค์ลอยน้ำเป็นเรือสำราญขนาดใหญ่ติดอันดับโลกเลยนะครับ
นี่เหลืองเหรอคะ?
ไม่ใช่ หรือว่าข้าง ข้างเหลือง

ลำด้านหลังเห็นไหมลำเบอร์เริ่มเทิมเลย
ลำหลังลำใหญ่นี้อีกทีนึงแล้วลำลำเดี๋ยวเดี๋ยว

นี่เหรอนี่เหรอลำนี้ใช่ไหม

ดิฉันก็เห็นเหลืองเออทำไมเอาลำนี้มาเป็นเรือสำราญ
นี่แหละขึ้นไปก็สำราญบานจิตบานใจ
ไม่ได้มาลำเดียวนะครับมากันสองลำ
เป็นเรือสำราญอัจฉริยะเขาว่ากันแบบนั้น

โรงแรมมาจำลองเอาไว้ลอยน้ำ
เป็นโรงแรมลอยน้ำ ยิ่งกว่าโรงแรมห้าดาวอีกนะ

เอาล่ะมาที่นี่ครับที่จังหวัดภูเก็ตเขาไปจอดเทียบเรืออยู่ที่นั่นนะครับ
เขาบอกว่าเรือเนี่ยนะครับสามารถบรรจุนักท่องเที่ยวได้กว่า เจ็ดพัน คนเลยทีเดียวนะครับ
เดินทางมาจากประเทศสิงคโปร์มาจอดลอยลำอยู่บริเวณหน้าหาดป่าตองอำเภอกะทู้จังหวัดภูเก็ตนะครับ
แล้วก็จะเดินทางกลับในช่วงของวันเดียวกัน
แต่ว่าความสำคัญของมันก็คือพอไปถึงภูเก็ตแล้วเนี่ย
ก็ได้เชิญเจ้าหน้าที่และสื่อมวลชนไทยครับขึ้นไปชมความอลังการของเรือลำนี้
ไปดูกันหน่อยภายในเขามีอะไรกันบ้างนี่เป็นเครื่องเล่นแบบจำลองการลอยตัวบนอากาศ
ค่ะก็คือต้านไม่มีแรงดึงดูดของโลกอยู่ก็จะลอยเหมือนเราเป็นมนุษย์อวกาศแบบนี้หรอ
โอ้โหน้ำลงน้ำลายนี่พุ่งเลยครับเขาบอก
ก็ไม่ต้องอ้าปากสิคุณคุณจะคุยกับใครนี่นะ

เหงือกแห้งพอดีนะ
เยอะแยะมากมายนอกเหนือจากเมื่อสักครู่ก็ยังมีแคปซูลใสคล้ายกับชิงช้าสวรรค์
ให้เห็นทิศทางโดยรอบบรรยากาศสวยงามและยังมีเครื่องเล่นดิ่งพระสุธาจำลอง

มันสบายเนื้อสบายตัว

อกจากนี้ยังมีสนามบาสเก็ตบอลให้ได้ประลองฝีมือรวมไปถึงสนามฟุตบอลอีกด้วย
โอ้โหมีสนามฟุตบอลบนเรือคิดดูแล้วกันใหญ่ขนาดไหน
โอ้โฮ สวยมาก เหมือน เออ ใช่ นี่แหละครับนี่คือบรรยากาศของภายในเรือเหมือน ห้างสรรพสินค้าด้วยค่ะ
เพราะว่าเรือสำราญเรือสำราญมันต้องใหญ่
เพราะว่าการเดินทางมันใช้เวลานานเป็นเดือนนะครับในการที่จะล่องเรือสำราญ
เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรให้กับผู้โดยสารเนี่ยเขาทำเยอะกิจกรรมเยอะจะได้ไม่เบื่อ

สนิทศรีวิหกนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
ก็เผยว่านักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมากับเรือสำราญในครั้งนี้

แม้ว่าจะมาท่องเที่ยวภูเก็ตเพียงแค่วันเดียว
แต่ว่าเกิดประโยชน์มากมายโดยเฉพาะรายได้เบื้องต้น
ที่คาดว่าในวันเดียวเนี่ยจะมีเงินสะพัดมากกว่า สามสิบเอ็ด ล้านบาท
เป็นผลดีต่อเนื่องในระยะยาวอีกด้วยนะครับ

แม้แต่ว่าเขามาอยู่ที่นี่แค่หนึ่งวันเนี่ย

ผมผมรับทราบว่าโดยรวมทั่วไปเนี่ยอย่างน้อย สามสี่พันต่อคนเนี่ยนะครับ
ซึ่งมันก็เป็นประโยชน์ต่อธุรกิจในพื้นที่เรา
และที่สำคัญก็คือว่าเขารู้จักเรามากขึ้น
ผมเชื่อว่านักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีกำลังซื้อ
เขาซื้อบริการบนเรือสำรานมาเนี่ย

เขาก็มีกำลังในการจับจ่าย ซื้อ
ทีนี้โอกาสต่อไปเนี่ยมันก็เป็นโอกาสหนึ่ง
ถ้าเข้ามาพักในระยะยาวเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้น
อันนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสทางเศรษฐกิจของภูเก็ต

ที่บอกว่าเงินสะพัด
เพราะว่านักท่องเที่ยวแต่ละคนที่เขามาท่องเที่ยว
ด้วยการล่องเรือสำรานเนี่ยนะครับ

เพราะฉะนั้นต้องเป็นคนที่มีฐานะระดับหนึ่ง
ก็สร้างรายได้ให้กับประเทศเราเป็นอย่างดี
ในการมาท่องเที่ยวที่ภูเก็ตแบบนี้
เป็นเรือสำรัดอัจฉริยะที่มีห้องพัก สองพันเก้าสิบ ห้อง
สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากถึง สี่พันสามร้อย คน
ก็เป็นเรือสำราญที่ใหญ่เป็นอันดับสอง
รองจากเรือสำรานคู่แฝดที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง ห้าพันสี่ร้อย คนครับ
ส่วนเรืออีกลำนะครับที่มาในครั้งนี้
ก็รองรับผู้โดยสารได้ สามพันหนึ่งร้อยสิบสี่ คน
โอ้โหนี่ขนาดเล็กกว่านะครับ
แต่ก็สามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้มากันสองลำแบบนี้